เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกิดเหตุระทึก
ขณะตำรวจเข้าสกัดจับคนร้ายจี้ชิงรถ
ถูกกระหน่ำแทงยิงดับคาป้อม

เมื่อคนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีเข้าช่วย
สุดท้ายถูกตำรวจวิสามัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันอาทิตย์
ธาดาอินทมาศหนุ่มชาวนครศรีธรรมราช
ขับรถออกจากบ้านพักย่านบางกรวยนนทบุรี
เหมือนกับคนอื่นที่ออกไปทำธุระในวันหยุดสุดสัปดาห์

ระหว่างทางเขาก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้ชิงรถยนต์

จากร้อยตรีวิชัยวิไลรัศมีข้าราชการบำนาน
ที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
โชคดีเหยื่อหลบคมมีดได้ทัน
จากนั้นทาดาขับรถที่ชิงมาได้
ใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนี
ระหว่างทางตำรวจได้วิทยุสกัดจับ
เมื่อเขาขับมาถึงแยกขติยานีถนนสุโขทัย
ดาบตำรวจลิขสิทธิ์พิลาศรีตำรวจจราจรสนดุสิต
ได้ออกจากป้อมควบคุมสัญญาณไฟจราจร

แต่ผู้ก่อเหตุไม่มีทีท่าว่าจะหยุด

กลับลงจากรถเข้าจับตัวดาบลิขสิทธิ์ล็อกไว้
แล้วชักมีดจ้วงแทงตามลำตัวถึงยี่สิบแผล
แย่งอาวุธปืนประจำกาย

ดาบลิขสิทธิ์เสียชีวิตทันที
ผู้ก่อเหตุไม่หยุดเพียงเท่านี้
เขาขับรถหลบหนีไปตามถนนศรีอยุธยา

พุ่งชนท้ายรถของแพทย์หญิงพิพัทรา

ใช้อาวุธปืนจี้พร้อมไล่แม่คุณหมอลงจากรถ

อำนาจพวงสูงเนินโชเฟอร์แท็กซี่พลเมืองดี
ขับรถเข้าขวางหวังช่วยตัวประกัน
ก่อนถูกทาดาชักอาวุธปืนยิงใส่

จังหวะที่ทาดาพยายามขับรถหลบหนี
ดาบตำรวจจิโรธบุญทองคำ
ตำรวจจราจรสนพญาไทที่เห็นเหตุการณ์

แต่ถูกทาดาขับรถพุ่งชน

ก่อนขับรถไปที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
หน้าสถาบันโรคหัวใจโรงพยาบาลราชวิถี
เป็นจุดที่ตำรวจหลายหน่วยส่วนที่กำลังร่วมสกัดจับ

ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษเข้าชาร์จ
ช่วยตัวประกันออกมาจากรถทันที
ในสภาพบาดเจ็บที่ท้องและแขนจากการถูกยิง
และขณะนั้นทาดาพยายามยิงสู้ตำรวจ

หากกระสุนพุ่งทะลุรอบคัน สามสิบห้า นัด

จบชีวิตตรงจุดนั้น
กระสุนเข้าที่ท้ายถอยห้านัด

และนิ้วโป้งซ้ายหนึ่งนัด ขณะที่พี่สาวชายคลั่งเผยปมเหตุ น้องชายลงมือด้วยความไร้สติจากความเครียด
และติดยาบ้าโดยไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุอุกชะกันกลางกรุงเช่นนี้